ดอมเคยไปรับแฟนต่างโรงเรียนไหมตอนตอนเรียนมัธยมเอ้ยตอนเรียนแบบเออตอนเป็นเป็นวัยรุ่นเออเคยใช่ไหม แล้วเคยไปเจอเจ้าถิ่นเขาแบบมองอะไรไหมเราไปต่างมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย มหาลัยมหาลัยเคย เออ
มองเราหรือมองแฟนเรา มองเราดิมองเราดิเพราะเราไปรับต่างถิ่นนะ
มองเราผมก็หลบสายตาเดินก้มต่ำตลอด อันนั้นน่ะรอด
อันนี้ไม่รู้ไปมองหน้ากันหรือเปล่าที่ ชลบุรี นักเรียนต่างถิ่นไปรับแฟน ไปเจอเจ้าถิ่นรับน้อง รับหนักเลย ทำไมอะอ่า
ผมบอกเลยนะ ฟังและดูข่าวนี้นะ มันเยี่ยมจริงๆ ค่ะ
มีมอม้านะ มีมีสิมีเออ ใช่อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเหี้ยมไหม โหดเหี้ยมไง
กลุ่มนักเรียนชายในชุดช่างหลายคนรุมทำร้าย
นักเรียนชายหญิง อยู่ด้วยกันสองคน
โดยมีนักเรียนหญิงอีกกลุ่มยืนดูแล้วพยายามตะโกนห้าม
พอมันทำร้ายจนพอใจแล้วก็วิ่งหนีไป
กลุ่มนักเรียนหญิงที่ยืนอยู่จึงวิ่งเข้าไปช่วยนะครับ
เพื่อนที่ถูกทำร้ายส่วนนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้าย

ทำไมร้องดังขนาดนั้นเอามือกุมหน้า
โดนต่อยด้วยสนับมือ ที่ โอ้โห
เยี่ยมไหมเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ต่อยหน้าผู้หญิงด้วยสนับมือโอ้โห
ส่วนนักเรียนชายก็ถูกแทงได้รับบาดเจ็บครับ
จากนั้นมีภาพของนักเรียนช่างถือมีดโชว์ด้วยนะ
หลังจากรุมทำร้ายนี่นี่รุมทำร้ายนักเรียนชายนักเรียนหญิง
คนเมื่อกี้นี่มึงแอ๊กเหลือเกิน
เออที่เกิดเหตุนะเป็นที่จอดรถด้านข้างโรงเรียนช่าง

คนดูแลที่จอดรถเล่าบอกว่าโอ้โหนักข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป
มันมันกลางเดือนที่แล้วนะแต่โอ้ โหมันมันรุนแรงเหลือเกิน อืม
คือมีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นมารับแฟนที่โรงเรียนนี้
ก็เลยถูกเจ้าถิ่นรับน้องนะครับ
คือจริงผมเข้าไปห้ามแล้วแล้วก็ไล่ให้ออกไปนะครับ
แต่นักเรียนเจ้าถิ่นเริ่มก่อนเอามีดลุยเลยเอาสนับมือทำร้ายอีกฝ่ายเลย
นักเรียนผู้หญิงถูกลุกหลงเจ็บไปด้วยครับ
คือเข้าใจว่าน้องผู้หญิงคงจะเข้าไปห้ามแหละ
ห้ามเลยแล้วจังหวะไอ้นักเรียนช่างจ้วงไง
จ้วงปั๊บสนับมือเนี่ยสนับมือไอ้หนุ่มไม่รู้นะ
โทษเท่าปืนนะพี่เบิร์ตจะบอกให้นะ
แม่น้องฟ้าใสฟ้าใสคาดว่าเป็นผู้ปกครอง

โพสต์ข้อความร้องเรียนไปที่เพจ

เพื่อร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ได้รับบาดเจ็บ
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังผู้บริหารของโรงเรียน
ที่เกิดเหตุจะถามข้อที่จริงท่านก็ชี้แจงบอกว่า
ก็ได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นคดีความกันหรือเปล่านะฮะ
ถ้ายังไงผู้เสียหายแม่ผู้เสียหายอยากจะให้ข้อมูลเพิ่ม
หรือแม้แต่คู่กรณีไอ้น้องนะครับ
อยากจะชี้แจงนะมาชี้แจง
เพราะว่าพฤติกรรมพฤติการของน้องเนี่ย
มันโหดเยี่ยมซะ เหลือเกินค่ะอืม
อะ ไทยรัฐทีวีเปิดพื้นที่ให้นะคะ อืม เออ